คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาพูดถึงหนุ่มคนนี้กันหน่อยนะคะ
สำหรับเจมส์มานอกจากจะหล่อแล้วนิสัยยังรวยอีกด้วย
เขาบอกว่ามีกระแสข่าวว่าเจมมาเนี่ยนะเป็นลูกหลานมหาเศรษฐี
แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอโวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณเจมมาเขาหน่อยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวปีนี้เนี่ยได้ฉลองวัยเบนเจอร์เพศแบบแฮปปี้สุดเลย
ได้รับคำอวยพรจากครอบครัวเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
รวมไปถึงแฟนคลับอย่างล้นหลามคนรักเขาเยอะมากนะ
ในงานอีเวนต์เมื่อวานนี้ช่วงเย็น
เจ้าตัวก็ถูกเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กก้อนโต
พร้อมกับเสียงร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์
ดังสนั่นกลางห้างกันเลยทีเดียว
ปีนี้เป็นคำโวยพรสักส่วนใหญ่บอกว่าขอให้มีความสุข
โชคดีวันนี้ปีนี้ได้พระมาเยอะมากเลยครับผม
ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตาม
ผมว่าการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยให้มีสติตลอดเวลา

ไม่ว่าเราจะยี่สิบสี่หรือจะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยังไงก็ต้องระวังตัวเองอยู่ดีครับผม
ปีนี้มีทำห้องก๊อฟครับผม

ทำห้องกอล์ฟให้ตัวเองเพราะชอบตีกอล์ฟแล้วบางทีไม่มีเวลาตี
ก็เลยทำห้องซ้อมในบ้านเลยครับผม
ไม่เยอะครับผมไม่เยอะจริงครับไม่เยอะไม่ไม่ถึงไม่ถึงแบบไม่ถึงล้านครับผม
มีฮ่องกงห้องก๊อฟอย่างนี้เนาะทำให้ตัวเองด้วย
อีกหนึ่งประเด็นที่เจ้าตัวต้องเคลียร์กันหน่อยนะคะ
คือมีข่าวมาว่าหนุ่มเจมส์มาเนี่ยนะเขาเป็นหลานชายตระกูลดัง
รวยระดับหมื่นล้านแต่ว่าหนุ่มเจมมาบอกว่าไม่เป็นความจริง
แต่ยอมรับนะคะว่าญาติผู้ใหญ่ในตระกูลเขาเนี่ยทำธุรกิจใหญ่โตที่ต่างประเทศ
ส่วนครอบครัวของตัวเองแยกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ
ไม่ได้รวยครับก็เป็นเรานี่แหละเราก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองมาตลอดห้าปี
เพราะฉะนั้นขอยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้รวย แบบนั้น
ไม่ได้เป็นแบบว่าเออทายาทหมื่นหมื่นล้านใช่ไหมคะ

คือคนที่จะเป็นตรงนั้นก็คือส่วนที่เป็นพี่ป้านาอาญาติที่ทำร่วมกับอากงจริงครับ
หลักหมื่นล้านไม่ไม่มันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากครับ ไม่ถึงครับไม่ถึงแน่ๆครับ
คือยิ่งตัวผมเองนี่ยิ่งไม่ถึงใหญ่เลยครับผม
เออเขายืนยันว่าไม่ถึงหรอกหมื่นล้านตัวของเขาเองเนี่ยธุรกิจครอบครัวอาจจะแค่พันล้านหรือเปล่า
อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็ตอนนี้เขาก็ทำงานด้วยตัวของเขาเองหาเงินด้วยตัวเอง
เป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวหมื่นล้านก็ไม่ใช่เรื่องไกลฝันหรอกนะคะสำหรับหนุ่มเจมมา